และมาแสดงความยินดีกันหน่อยนะครับกับวอลเลย์บอลหญิงนะครับในรายการชิงแชมป์เอเชียของสโมสรนะครับที่สุพรีมชลบุรีเทคนั้นสามารถเป็นแชมป์ ได้สองสมัย ติดต่อ กันครับ ทำได้ดีเลยนะครับขึ้นนำก่อนห้า ต่อ หนึ่ง ครั
เอาชนะไปได้นะครับในเซตตัดสินนะครับ สิบหกต่อสิบสี่ ชนะไปได้ สามต่อสอง เซตครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จแล้วก็ถือเป็นแชมป์เอเชียสมัยที่สองของสโมสรอัชราพรคงยศครับ
ของไทยเนี่ยนะครับก็คว้าตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมแล้วก็รางวัลผู้เล่นส่งคุณค่ามาครองด้วยครับ